ไทยรัฐจอบประเด็นได้นำเสนอปัญหาช้างป่าในเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน

รวมทั้งวิธีป้องกันด้วยการสร้างคูกั้นช้างไปแล้ว
วันนี้ครับทีมข่าวจะพาไปดูเส้นทางที่ช้างป่าใช้ออกมาหาอาหารนอกพื้นที่อนุรักษ์ แล้วก็ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งก็มีทั้งหมด สิบสาม จุดด้วยกัน แล้วก็ยากต่อการติดตามนะครับ เพราะว่าช้างป่าเปลี่ยนเส้นทางในการออกมาหากินอยู่ตลอดเวลา ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณสมศักดิ์ศรี

ทางช้างป่าที่ออกมาด้านนอกมีทั้งหมด สิบสาม จุด คือบ้านคลองเตย นายาว นาอีสาน จังหวัดฉะเชิงเทรา กลุ่มหนองยะปล้อง จังหวัดฉะเชิงเทรา สวนป่าลาดกระทิง จังหวัดฉะเชิงเทรา คลองตะเคียน เขาวง เขาหวาย จังหวัดฉะเชิงเทรา บ้านเทพประธาน บ้านสามพราน จังหวัดฉะเชิงเทรา โป่งก้านเหลือง บ้านศรีระมัน จังหวัดระยอง
ตำบลเขาแก้วจังหวัดจันทบุรี อ่างเก็บน้ำประแก่จังหวัดจันทบุรี ตำบลขุนซ่องจังหวัดจันทบุรี ตำบลวังทองจังหวัดสระแก้ว ป่าซับขนุน และสุดท้ายบริเวณต้นน้ำภูไทย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงได้ลงพื้นที่สำรวจ และเฝ้าติดตามช้างป่าในช่วงกลางคืน ซึ่งเป็นเวลาที่พวกมันจะออกหาอาหาร
ที่บ้านนาอีสานตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่พบช้างจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในนะครับลงมากัดกินพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านและเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาก็พบว่าช้างได้ทำร้ายชาวบ้านในพื้นที่จนถึงขั้นเสียชีวิตนะครับทำให้ชาวบ้านที่นี่เกิดความหวาดกลัวและแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่นั้นได้ออกมารักษาความปลอดภัยให้กับชาวบ้าน
โดยการลาดตะเวนตลอดทั้งคืนนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและสร้างความปลอดภัยครับ
ทีมข่าวพร้อมกับเจ้าหน้าที่เฝ้าดูช้างป่านานกว่า สาม ชั่วโมง แต่ก็ไร้วี่แวว
เนกวงศาเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าบอกว่า
วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นช้างเพราะมีชาวบ้านแจ้งมาว่า
ช้างได้ใช้อีกเส้นทางออกจากพื้นที่ป่าไปแล้ว
ประกอบกับช่วงนี้ชาวบ้านได้เก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรไปหมดสิ้น
คือคือช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยช้างอะส่วนมากจะออกมาคือจะออกมาไม่ค่อยเยอะแล้ว
เพราะว่าเป็นช่วงที่ว่าราศดรได้เก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรของเขาได้หมดแล้ว
พวกข้าวพวกอะไรอย่างนี้พวก เกี่ยวส่วนมากที่เป็นข้าว
ข้าวพอเกี่ยวหมดแล้วช้างก็ไม่ค่อยออกมา
จะออกมาเป็นไม่ค่อยมากอาจเป็นตัวสองตัวแค่นั้นเองครับผม
วันที่สองทีมข่าวยังไม่ละความพยายาม
ยังคงเฝ้าติดตามการออกมาหากินนอกพื้นที่ของช้างป่าอีกครั้ง
เป็นวันที่สองแล้วนะครับที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
และเจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในนะครับ
มาเฝ้าดูช้างป่านะครับที่จะลงมาหาอาหารบริเวณสวนของชาวบ้าน
ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่บ้านคลองเตยตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขต
ซึ่งจุดนี้เองนะครับชาวบ้านพบว่ามีช้างป่านั้นลงมาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวเลยทีเดียวครับ
ทีมข่าวยังติดตามในพื้นที่ที่ช้างป่าใช้เป็นเส้นทางออกจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในกันอย่างต่อเนื่อง

วันนี้มาอยู่บนห้างของชาวบ้านที่ทำไว้บนต้นสะดาวความสูงประมาณ สิบ เมตร ที่บ้านคลองเตยเช่นเดิม
แต่เปลี่ยนพื้นที่ไปเป็นด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้าน
จุดที่พบว่ามีช้างป่าออกมามากที่สุดอีกจุดหนึ่ง
และวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่บ้านคลองเตยฝั่งทิศตะวันตก
ซึ่งเราก็พบช้างแม่ลูกนะครับประมาณ ห้า ตัวนะครับ ได้ออกมาจากป่าเพื่อที่จะมาเล่นน้ำของชาวบ้านที่เป็นบ่อที่ขุดไว้ในสวนมันครับ
ช้างป่าปรากฏตัวให้เห็นเพียงไม่ถึงสิบวินาที
จากนั้นพวกมันก็วิ่งออกไปตามพื้นที่
ไร่มันสำปะหลังสวนยางของชาวบ้าน
ทีมข่าวจึงตัดสินใจติดตามพร้อมกับชาวบ้านคลองเตย

กักเก็บน้ำขนาดใหญ่ของหมู่บ้าน

เพิ่งลงมากินน้ำหลายตัว
ชาวบ้านบอกว่าเรามาช้ากว่าพวกมันไม่ถึงห้านาที
เพราะดินที่พบในรอยเท้าช้างนั้นยังเปียกอยู่
หลังจากนั้นทีมข่าวก็ได้ออกติดตามช้างป่า

ในพื้นที่ใกล้เคียงจุดที่พบรอยเท้า
แต่ก็พบเพียงร่องรอยของช้างที่เหยียบย่ำไร่มัน

เพราะเกรงอันตรายที่มีอยู่รอบด้านในความมืด

อีกหนึ่งปัญหาที่อยู่คู่กับพื้นป่าแห่งนี้มาช้านาน
ชาวบ้านต้องหาวิธีการเอาตัวรอด

รวมถึงอันตรายต่างที่อาจจะเกิดขึ้นจากช้าง
แต่สิ่งเหล่านี้หากไม่มีการปรับตัว
และเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันระหว่างคนกับช้าง

เพราะปัญหาคนกับช้างในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
เป็นเหมือนลิ้นกับฟันที่ต้องมีการกระทบกระทั่งกันตลอดเวลา
สมศักดิ์ศรี ชุ่มทีม ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน โอเคพี่พอ